ว่ามีควันหลงเกี่ยวกับเรื่องของซีเกมเกี่ยวกับการล็อกผลการแข่งขันนะครับ
ซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์ชื่อดังของสิงคโปร์ก็รายงานว่าการแข่งขันบอลชายที่มาเลเซียมี สาม นัดด้วยกันนะครับ
ในรอบแรกที่มีการตั้งข้อสงสัยว่าอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการพนันผิดกฎหมายจากการเฝ้าติดตามของเครือข่ายการพนันข้ามชาติในห้าประเทศ
ซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
เพิ่งจะลงโทษแบนผู้เล่นแล้วก็เจ้าหน้าที่ของทีมลาวกับกัมพูชา
รวมทั้งสิ้น ยี่สิบสอง คนนะครับในข้อหามีส่วนเกี่ยวกับการล้มบอล
คือการล็อกผลการแข่งขันเรื่องของตัวเลขสกอร์เนี่ย

นะครับบางทีผู้สินก็เคยโดนมาแล้วเหมือนกัน

ความศักดิ์สิทธิ์ในรายการมันก็จะเริ่มหายลงไป
ซึ่งในอาเซียนเราถือว่าเป็นตลาดใหญ่

ส่วนยูสิบแปดนะครับชิงแชมป์อาเซียน
วันนี้มีคิวในการลงเตะนัดที่สามนะครับ

ก็แยกซ้อมนะครับรวมถึงตัวสำรองด้วย

ไทยนะครับจะเจอกัมพูชาวันนี้

เริ่มเข้าสัญญาณถ่ายแล้วสดจะเตะเวลา

สองเกมที่ผ่านมาเราชนะตีมอลเลสเต้สาม

ประตูได้เสียเป็นรองก็อยู่ที่สองของกลุ่มครับ